ร้อนมากค่ะคือเนี่ยทุกอนูของแดดเนี่ยมันแผดเผาร่างกายของเรา
ต้องบอกว่าคุมเอาไว้แบบนี้ ระวังผิวสวยๆของคุณนะจะเสียนะ
ที่กางต่ำขนาดนี้คือกะให้มันคลุมรอบเลยใช่ไหมคะ
แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือการร้อนด้วยแล้วก็กันฝนด้วย
ว่าปลายสัปดาห์จะมีฝนอย่างที่คุณบอกนั่นแหละ คือเออยังไงอะ
ต้องเตือนกันต้องติดตามสภาพกันเพราะมีปัจจัยหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม
ทักทายกันในยามเช้าแบบนี้กับรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ประเทศไทยก็ยังคงร้อนอยู่ด้วยปัจจัยหลักนะคะ
แต่ว่าขณะเดียวกันช่วงปลายสัปดาห์ก็จะมีฝนโปรยปลายลงมาบ้างเล็กน้อยบางพื้นที่
ตรวจสอบกันเลยดีกว่านะคะจากแผนที่อากาศนี่เลยนะคะเห็นแผนที่ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย
เราจะดูได้เลยนะคะว่ายังคงมีความร้อนปกคลุมทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีปัจจัยหลักก็คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดขึ้นมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอาจจะมีฝนฟ้าขนองได้บ้าง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งปัจจัยที่จะเกิดขึ้นภายในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก มีนาคมนี้ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงนะคะจากประเทศจีนนะคะ
แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยพอมาเจอกับความกดอากาศต่ำค่ะก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองแล้วก็ฝนตกหนักได้
หรือบางพื้นที่ก็อาจจะทำให้เกิดลูกเห็บก็ได้เหมือนกันโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือรวมไปถึงภาคกลางบางส่วนด้วยนะคะ
อุณหภูมิขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะพุ่งสูงขึ้นไป สามสิบเจ็ด สามสิบแปด จนแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียส
เฉพาะในช่วงยามบ่ายไปแล้วนะคะหลายจังหวัดทั้งภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกเชียงเหนือ
เผชิญกับอากาศร้อนนะคะเพราะฉะนั้นพกร่มเอาไว้ใช้ด้วยได้ทั้งกันแดดแล้วก็กันฝนด้วยนะคะ
คราวนี้คุณผู้ชมร้อนก็มาพร้อมกับเรื่องของภัยแรงล่ะค่ะ
ตอนนี้ตรวจสอบปริมาณน้ำในเขื่อนกันหน่อย
เพราะว่าหลายวันนะคะเราได้ติดตามข่าวสารว่า
มีปริมาณน้ำในเขื่อนนี้ลดลงไป
ข้อมูลของทางกรมชลประธานนะคะ
ให้ข้อมูลมาว่าสี่เขื่อนหลักตอนนี้อยู่ในภาวะวิกฤตค่ะคุณผู้ชม
เขื่อนทัพสลาวนะคะตอนนี้มีปริมาณน้ำที่อยู่ในเขื่อนที่สามารถกักเก็บได้
ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบล้านลูกบาทเมตรแต่ใช้ได้จริงเนี่ยเพียงแค่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ส่วนเขื่อนอุบลรัฐก็น่าเป็นห่วงนะคะ
ปริมาณน้ำหกร้อยเจ็ดสิบล้านลูกบาทเมตรแต่ว่าใช้ได้จริงเนี่ยอยู่แค่แค่
สี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนกระเสียวนะคะปริมาณน้ำอยู่ที่หกสิบหกล้านลูกบาศก์เมตรใช้ได้จริง เก้าเปอร์
ส่วนเขื่อนสิรินธรปริมาณน้ำนะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่าใช้ได้จริงเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นข้อมูลที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้อง
รวมถึงพวกเราเองร่วมด้วยช่วยกันในการใช้น้ำให้ประหยัด
รวมถึงปลูกพืชน้ำน้อยก็จะช่วยทำให้การใช้น้ำเนี่ยชะลอไปจนถึงช่วงหน้าฝนได้
คราวนี้ตรวจสอบอุณหภูมิรายภาคกันบ้างนะคะสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะคะ
เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือค่ะยังคงต้องพกร่มกันอยู่คุณผู้ชม
เพราะว่าอุณหภูมินั้นยังคงสูงรวมถึงภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้
แต่ว่าภาคใต้ช่วงนี้นะคะยังคงสามารถเดินเรือได้ปกติคลื่นไม่สูงมากนักนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอุณหภูมิโดยรวมนะคะแตะไปถึงสี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะคะภาคอีสานเตือนกันอีกครั้งหนึ่ง
พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะคะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะที่นครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานี
วันนี้อุณหภูมิแต่สี่สิบองศาเซลเซียสหลายจังหวัดเลยภาคตะวันออกนะคะอุณหภูมิสามสิบเก้าองศาเซลเซียสกลางวันอากาศร้อนอยู่เหมือนเดิม
แต่ว่ายังคงสามารถที่จะใช้ชีวิตกันได้ตามปกติภาคตะวันออกนะคะชลบุรีระยองจันทบุรีตราดอันนี้คือต้องระวังกันด้วยนะคะเรื่องของอากาศร้อนแล้วก็มีฝนบางพื้นที่คลื่นสูงหนึ่งเมตรนะคะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันไม่ต่าง
มากนักนะคะมีเมฆบางส่วนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรชาวเรือยังออกเดินเรือได้หรือว่าใครที่อยากจะไปเล่นน้ำทะเลก็ยังสามารถไปเดินเล่นชายหาดได้สบายๆแต่ก็ระวังแดดด้วยนะคะสูงถึงสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสภาพอากาศในเช้านี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเตือนภัยกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ ข่าวเย็นไทยรัฐ
นะคะช่วงนี้ดิฉันต้องขอลาไปหลบแดดก่อน